คืนนี้เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ในรถมีครอบครัวของคนขับมาด้วยนะครับ
ปรากฏว่าขณะเกิดเหตุลูกชายวัยเจ็ดขวบ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ผู้ภัยช่วยประถมพยาบาลนายจารุภูมิทำเลดีอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อที่ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
ร้องไห้ปันจะขาดใจสุดนั่งลงกับพื้นถนน
เรียกชื่อลูกชายอยู่ตลอดเวลา
แม้กู้ภัยจะพยายามพาไปโรงพยาบาล
แต่นายจารุภูมิขอให้เร่งช่วยเหลือลูกชายวัยเจ็ดขวบของตัวเองก่อน
โดยไม่รู้ว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
ถูกตู้คอนเทนเนอร์ทับเสียชีวิตแล้ว
ส่วนนางยาดาทำเลดีอายุ สี่สิบ ปีภรรยา

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดไปก่อนหน้านี้
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายจารุภูมิ
ขับรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
มาจากท่าเรือแหลมชะบังจังหวัดชนบุรี

เพื่อไปส่งที่ท่าเรือชายแดนไทยพม่า

โดยมีภรรยาและลูกชายวัยเจ็ดขวบนั่งมาด้วย

ถนนสายตากแม่สอดตำบลด่านแม่ละเมา

แล้วถูกตู้คอนเทนเนอร์ทับเสียชีวิต
ที่จังหวัดกาญจนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋ง
ชนกับรถกระบะบนถนนแสงชูโต
ในพื้นที่หมู่สองตะบนท่าล้ออำเภอท่าม่วง

ส่วนรถกระบะโตโยต้าสี่ประตูคู่กรณี
ได้รับความเสียหายและยางล้อหน้าขวาแตก
สอบสวนนางสาววราพรอาจสุวรรณอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นักศึกษาสาวซึ่งเป็นคนขับรถกระบะทราบว่า

และกำลังจะกลับรถไปมหาวิทยาลัย

จู่รถเก๋งขับมาด้วยความเร็วเสียหลักสายไปมา

ก่อนจะชนฟุตบาทแล้วพลิกคว่ำหลายตลบ

หาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ปิดท้ายที่จังหวัดสุรินทร์ตำรวจสพโชคนาสาม
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์

บนถนนสายศรีคิ้วอุบลราชธานี
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนตานีอำเภอปราศาสตร์
จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก
พบรถจักรยานยนต์สภาพด้านหน้าพังยับเยินล้มอยู่กลางถนน
โดยมีนายบุญเชิดตรีประโคนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนขับขี่
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนหายใจรวยรินแขนขวาหักผิดรูป
อีกคนคือนางสาวนกน้อยจันเกษมอายุสามสิบสี่ปีคนซ้อน
อาการสาหัสเช่นกันกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ทั้งสองคนก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนคนขับรถบรรทุกฟางอัดก้อนอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป